คืบหน้าเรื่องนี้ครับนางแบบสาวอาตอมพักจิรา
พาแฟนขึ้นโรงพักแล้วนะครับไปแจ้งความมิจฉาชีพที่มาหลอกนะฮะ
คือซื้อดาวน์รถบิ๊กไบท์ของผู้ชายเข้าไป ปรากฏว่าไปแล้วไม่ส่งไฟแนนซ์ อ่า ค่ะ โอ้
แล้วพอไปทวงรถคืนทวงรถคืนปั๊บไม่คืนด้วยนะฮะ
นี่แหละครับวันนี้นะครับนางสาวพักจิลาวิศววิสุทธิ์หรือว่าอาตอม
นางแบบสาวสุดเซ็กซี่นะครับเจ้าของฉายาพัชราภาสองนะฮะ
เขาว่าเธอเนี่ยหน้าละไม้คุณอ้ำพัชราภาไปกับแฟน
ไปแจ้งความกับตำรวจสนทองหล่อฮะให้ดำเนินคดีกับมิจฉาชีพที่หลอกซื้อดาวรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ดูคตินะ
แต่เบี้ยวนะครับไม่ยอมส่งเงินต่อให้กับบริษัทไฟแนนซ์นะครับ
แล้วก็ไม่คืนรถด้วยพบว่ามีเหยื่อถูกหลอกลักษณะแบบนี้หลายรายเลย
นางสาวพักจิราเล่าบอกว่าเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แฟนของเธอเนี่ยประกาศขายดาวรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ผ่านทางโซเชียลมีเดียราคา แปดหมื่น บาท
ก็มีคนอ้างบอกว่าชื่อแม็กซ์ผมชื่อแม็กซ์นะ
ผมอยากจะขอซื้อเนี่ยแล้วทำสัญญาเลยได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวจะไปรับรถที่คอนโดเลยนะครับ
แต่ปรากฏว่าพอถึงเวลาจ่ายค่างวดรถซึ่งต้องจ่ายเดือนละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท
คู่กรณีบ่ายเบียงครับจ่ายแค่เดือนแรกแค่นั้นเดือนเดียว
ที่ส่งให้ไฟแนนซ์นะครับแล้วก็ช้าด้วยหลังจากนั้นไม่ส่งเลย
ไม่ส่งเลยครับแล้วไม่ยอมคืนรถด้วยแต่ยังตอบไลน์อยู่นะ
ใครก็ไม่รู้โทรมาขู่ให้โอนเงินหลักหมื่นให้อีกเดี๋ยวจะคืนรถให้เออ
ถ้าไม่โอนเงินเนี่ยจะเอารถคันนี้ไปขายต่อแล้วนะ
แฟนคุณอาตอมก็อัดเสียงเอาไว้นะครับตอนที่มิจฉาชีพมันขู่ให้โอนเงินฮะ อืม
ไม่แล้ว จ่ายครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวก่อนนะคือผมมั่นใจได้ได้แค่ไหนว่ามันผมจะได้จริงๆอะ
งั้นครึ่งหนึ่งของคุณคือคือคือเท่าไหร่แล้วขอเลขเลขบัญชีหน่อยส่งส่งมาในไลน์ให้ผมหน่อย
ผู้เสียหายสี่รายสิงห์บุรีคนหนึ่งนครสวรรค์คนหนึ่ง
เชียงรายคนหนึ่งปัตตานีคนหนึ่งติดต่อมาหัวอกเดียวกัน
นี่ทำเป็นอาชีพแล้วอะ ฮะตกเป็นเหยื่อเหมือนกันโอ้มอเตอร์ไซค์สวยนะฮะ
บางคนไม่ส่งเลยด้วยซ้ำไม่ส่งเงินเลยแต่มิจฉาชีพตอบไลน์ทุกคนนะ
บางคนไม่จ่ายค่างวดรถนะฮะหรือคืนรถเชื่อว่าทำกันเป็นขบวนการแน่นอน
ที่มาแจ้งความเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องแฟนเราด้วยแหละ อย่างเดียวคือมันเป็นเรื่องของคนอื่นที่โดน แล้วเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ อีกหลายคนนะที่อาจจะต้องโดนแบบเนี้ยมิจฉาชีพมันมันคือมิจฉาชีพไปแล้ว กลายเป็นมิจฉาชีพไปแล้ว แล้วก็ อาจจะต้องมีคนโดนแบบนี้อีกเท่าไหร่อะคะ
ถ้าไม่ถ้าถ้าเราไม่ออกมา
เดี๋ยวพนักงานสอบสวนเขาก็หลังจากสอบปากคำแล้วเขาจะดำเนินการติดตามรถให้นะครับ
โอ้โหหลายรายเลยค่ะที่ตกเป็นเหยื่อใช้วิธีการนี้แล้วนะคะ